โอ้โหสะเทือนขวัญจริงๆนะเหตุการณ์ นี้ ใช่ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่ตัวน้องสาวเนี่ยข้องใจว่า
พี่สาวเธอไปคลอดคลอดลูก

ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ตัวพี่สาวเธอ
หมดสติไปก็ไม่มีแรงเบ่ง
คุณหมอใช้วิธีดูดทารกออกมา
แล้วก็ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ ค่ะ
คนเป็นแม่เนี่ยนะจนฟื้นกลับขึ้นมาได้
แต่ปรากฏว่าทำไมเธอโดนตัดขาไม่รู้คุณผู้ชมฮะ
เรื่องนี้น้องสาวคาใจอย่างมากเลย ค่ะ
เธอมาโพสต์ไว้ให้ฟังครับว่าพี่สาวเธอท้องเก้าเดือน

ตัวพี่สาวเนี่ยอายุสามสิบเก้าปี

หมอนัดทำคลอดก็ไปตามนัด

แต่ตัวพี่สาวเขาเนี่ยไม่ได้ปวดท้องครับ
ทางหมอก็เลยให้ทำการเหน็บยา
แต่ปรากฏว่าพี่สาวเธอไม่มีแรงเบ่งระหว่างที่หมอทำคลอด

พี่สาวเธอตกเลือดหนักมากจนช็อกไปหมดลมหายใจไป

แล้วเธออยากจะร้องขอความยุติธรรมจากใครได้บ้างเธอสงสัยครับ
โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลย
บางคนก็อาจจะมองตรงข้ามกับสาวคนนี้ครับ

ท้องตอนอายุเยอะมันเสี่ยงทุกเรื่องค่ะ แต่เรื่องนี้ครับพอมี
คอมเมนต์มาแบบนี้ เจ้าของโพสต์ซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยนะ ค่ะ
ข้องใจอึดอัดใจอยากจะอธิบายให้คนที่มาคอมเมนต์ได้ฟัง

แต่หนู ค่าพี่
เกิดที่แม่ภูมิรู้ถึงมีความเป็นส้นใจแบบใจสิ่ง
ปวดใจอีกนะคะ นักข่าวเราพยายามติดต่อไปยังผู้โพสต์ก็คือสาวคนเมื่อ
ตอนนี้พี่สาวเธอยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนหลานก็ได้รับการทำคลอดออกมาอย่างปลอดภัย
แต่ว่ายังอยู่ในความดูแลของทางโรงพยาบาล
ส่วนเรื่องการรักษาเนี่ยทางสธบุรีรัมย์ครับ
เขาก็อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้

มันจะมีข้อมูลทางการแพทย์ด้วย

แล้วก็เป็นข้อเท็จจริงมากที่สุด

นักข่าวเราติดต่อไปยังโรงพยาบาล
ทำคลอดให้กับพี่สาวเจ้าของคลิปเนี่ย

เจ้าหน้าที่ดูแลผู้ป่วยตามขั้นตอน
แล้วก็ให้ญาติเซ็นเอกสารก่อนรักษา
หลังจากนี้ต้องรอให้ทางท่านผู้บริหาร

ถึงจะให้ข้อมูลได้ละเอียดมากกว่านี้ครับ